ของหุ่นแม่ผึ้ง หุ่นแม่ผึ้งล่าสุดค่ะพี่ดาวมายุรีไปเปลี่ยนชุดให้กับหุ่นแม่ผึ้งแล้วแล้วแน่นอนค่ะต้องมีเรื่องราวของเลขติดตามได้ในหัวเขียวข่าวเด็ดค่ะ ฮะ
โอ้โห คุณผู้ชมดูกันหน่อยค่ะ บรรยากาศที่บ้านพุ่มพวงในซอยเอกมัย ยี่สิบสาม เขต วัฒนา เมื่อวานนี้เนี่ยนะคะ ก็คึกคักเป็นพิเศษเลยค่ะอืม

เนี่ยมาพร้อมกับ พี่ดาวมายุรีค่ะ ช่วยกันเปลี่ยนชุดใหม่ให้กับหุ่นแม่ผึ้งอืม
แล้วปีนี้นะพี่ดาวขอนำชุดใหม่มาให้แล้วก็บอกว่าน้องสาวคนสนิทฝันถึงแม่พึ่ง
บอกว่าอยากใส่ชุดราตีสีขาวลายดอกไม้สีแดงนี่นี่ดูตอนเปลี่ยนชุดค่ะ
ปักดิ้นสีเงินสั่งตัดมาเลยไม่ใช่แค่ชุดอย่างเดียวนะ
มีมีทั้งถุงมือมีทั้งหมวกเครื่องประดับยังใช้เซตเดิมอยู่ค่ะ
ก็คือแหวนเพชรรูปหยดน้ำสร้อยคอเพชรไมโครโฟนสีดำประดับเพชรแบบนี้ค่ะ
แล้วนอกจากนี้เนี่ยพี่ดาวมายุรีก็มีการเสี่ยงทายขอเลขเด็ดค่ะ
ล้วงหายเดี๋ยวดูกันหน่อยคุณผู้ชมได้เลขเด็ดมา
เอาลองดูซิว่าพี่ดาวล้วงล้วงแล้วเอ๊จะได้เลขอะไรบ้างนะ
อันนี้ ศูนย์สอง อ่ามีอะไรอีกศูนย์อ่าศูนย์สอง แล้วมีอะไรอีกคะพี่ดาว ครับ
มาให้หมดเลยนะ ศูนย์เจ็ด อะ ศูนย์เจ็ด มีอีกไหมมีอีกไหมมีอีกสักใบหนึ่งไหม
ตัวไหมสามตัว สามตัวมีสีดอมนี่นี่มองเห็นหรือเปล่า สี่สี่สองค่ะ อืม
แล้วคุณเพชรก็บอกว่าการจัดงานรำลึกครบรอบ สามสิบเอ็ด ปีพุ่มพวงดวงจันทร์ที่วัดภาษีเนี่ยวัน
วันที่ สิบสามถึงสิบห้า มิถุนายนนี้จะมีคอนเสิร์ตตั้งแต่หกโมงเย็นนะ

แล้วที่วัดทัพกระดานเนี่ยก็จะจัดตั้งแต่วันที่ สิบ ถึง สิบแปด มิถุนายนนี้
จะมีศิลปินเข้าร่วมเพียบเลยนะคะ
ครับ เอาใครอยากไปงานแม่พึ่งก็ไปได้ทั้งที่วัดภาษีแล้วก็ทั้งที่วัดทับกระดานเลยค่ะ
พูดถึงเรื่องตัวเลขและความศรัทธาไม่ไปที่นี่ได้อย่างไร
คุณผู้ชมเกาะคำชโนธวังนาคินดินแดนพญานาคราชครับ
ไปเลยฮะที่บ้านดุงอุดรธานีโอ้โหแน่นเลยฮะ
แน่นเลยมากราบไหว้สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ขอพรขอโชคขอลาภจากพ่อปู่ศรีสุโธและแม่ย่าศรีปทุมมาครับ
โดยเฉพาะบริเวณหน้าศาลพ่อปู่แม่ย่าคนแน่นเลยฮะ
ส่วนที่ลานบวงสวงคนก็เยอะไม่แพ้กัน
นักท่องเที่ยวเนี่ยมาแก้บนแล้วก็บวงสวงเปิดทรัพย์รับโชคกันไป
งวดที่ผ่านมาใครได้ก็ต้องมาแก้บน
อย่างเช่นสองสามีภรรยาคู่หนึ่งครับ
นี่เขาตั้งโต๊ะบวงสวงเปิดทรัพย์รับโชคให้พ่อจ้ำคำชโนธเนี่ยพาทำพิธี
พอเสร็จพิธีบวงสวงแล้วเงินต่อเงินครับ
ขาดไม่ได้ก็คือต้องส่องขันน้ำมนต์ว่าเห็นเลขอะไรกันบ้าง
สุดแท้แต่สายตาของแต่ละคนจะมองเห็นครับ

โอ้ดูยากจังเลยครับ ไม่ค่อยเกาะตัวเท่าไหร่ฮะ เออมันเป็นปื้นๆนะ ศูนย์ไหม หกไหม
ไหมเอออาจจะคล้ายศูนย์
ผมพาไปที่งานนี้ครับงานปิดทองห่มผ้าหลวงพ่อองค์ใหญ่
พระพุทธรูปเก่าแก่อายุกว่าแปดร้อยปีครับ
ชาวบ้านนักท่องเที่ยวเข้าไปที่งานนี้
คุณผู้ชมวัดเขาพระทองอำเภอชะอวดจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ
เมื่อช่วงเช้าของเมื่อวานนะทุกคนก็ร่วมกันแห่ผ้าจีวรนะครับ
ยาวหลายสิบเมตรเลยนะเดินตั้งแต่หน้าวัดนะครับ
ขึ้นไปบนเชิงเขาแล้วนำผ้าผืนนี้ไปห่มให้กับหลวงพ่อองค์ใหญ่
พระพุทธรูปเก่าแก่กว่าแปดร้อยปีแล้วก็พระพุทธรูปโบราณรวมยี่สิบเก้าองค์นะครับ
ซึ่งบรรยากาศเป็นไปอย่างนะครับสนุกสนาน
สิ่งที่ชาวบ้านนะครับเขาเห็นกันสนใจมากเป็นพิเศษคือตัวเลข
ตรงไหนอยู่ตัวเลขเนี่ยครับคุณผู้ชมดูนะดูนะ
เนี่ยโอ้โหเขาค้างภาพให้นิดเดียวนี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ดูดูอีกที
คุณผู้ชมเห็นเป็นเลขอะไรนะ อันนี้ขึ้นอยู่กับตาท่านแล้วล่ะ พี่เบิร์ต
มซูมซูมซูม อ่าแต่ชาวบ้านบางส่วนเขาพากันส่องเลขจากปลายประทัด มองไม่ออกเลยอะ
ถ้าตรงนี้ไม่ชัดไปดูปลายประทัดชัดกว่าอ้าวปลายประทัดที่เขาจุดถวายสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันนะครับ
เพื่อความเป็นสิริมงคล หนึ่งพัน นัดเห็นชัดไหมล่ะทีนี้ชัดเจน
พาไปดูร้านนี้หน่อยค่ะร้านตัดผมที่เจ้าของร้านใจบุญมาก
นี่ช่างเอ๋คือเขาตัดผมให้ฟรีสำหรับผู้สูงอายุ โอ้ยไม่ไป
แพงตัดอะไรตั้งสองพันหก ไม่ใช่สองพันหกชื่อชื่อร้าน
กับช่างเอ๋ค่ะช่างเอ๋หรือว่าพี่สุภเกียรติวิธี
จงเจริญเจ้าของร้านนี้ สองพันหก อยู่ที่บ้านโป่งราชรีนะคะ
นี่ตัดผมให้กับลูกค้าด้วยความตั้งอกตั้งใจเลย
ช่างเอ๋บอกว่าเปิดร้านมาเนี่ยตั้งแต่ปี สองห้าสี่เก้า นะ
แล้วที่ผ่านมาเนี่ยคือท่านก็มีในหลวงราชการที่เก้า
ที่เป็นแรงบันดาลใจเพราะว่าท่านทรงงานอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย
ทีนี้ก็ช่างเอ๋ก็เลยเปิดรับตัดผมฟรี
ให้กับผู้สูงอายุอายุเจ็ดสิบห้าขึ้นไป
อีกกี่ปีพี่เบิร์ตไปตัด ได้ สองเหรอ เอายังเหรอ อะโอเค โอ้ ยยังยังอีกนาน โอ้
จะอยู่ถึงได้ตัดอายุนี้หรือเปล่าไม่รู้
อยู่ถึงสิอ่านข่าวให้ถึงตอนนั้นด้วย
แล้วก็มีผู้ป่วยติดเตียงเขาก็รับตัดให้ฟรีนะคะ
ไปบริการถึงบ้านเลยเพราะว่ากลุ่มผู้ป่วยติดเตียงอะ
ก็จะเคลื่อนไหวจะเดินเหินอะไรมันไม่ได้อยู่แล้วใช่ไหม
อกจากนั้นค่ะบริการโกนผมสำหรับคนที่จะบวช
บวชพระบวชเนรหน่วยงานที่ต้องการจิตอาสา
บอกช่างเอได้เลยนะผมมายินดีผมจะทำไปเรื่อย
กว่าจะหมดเรี่ยวหมดแรง
แล้วดูสิเห็นไหมเนี่ยทำงานด้วยความตั้งใจ

ชอบตรงนี้ครับตัดผมผู้สูงอายุแล้วก็ผู้ป่วยติดเตียง